มิ้งโป๊ะแตกคุณผู้ชมค่ะ

ซึ่งวลีนี้มันเกิดจากต่อธนภพนี่เองนะคะ
กลายเป็นประโยคเด็ดที่ใครก็พูดถึง
กับการออกมาให้สัมภาษณ์ของต่อธนภพ
ที่แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับกรณีของน้องรักกัปตันชนลทร

ไม่คือผมพูดเรื่องจริงแต่คืออันรอบนี้ผมไม่ได้ผมไม่ได้กวนประสาทหรืออะไรเลยคือ

เออมันเป็นความจริงเฉยที่เราเรียนกันมา

ก็ ตอนนี้ต้องลบเรื่องนั้นไปก่อนครับเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะไปอัดเพลงกัน
ก็แซวกันไป
ใช่ส่วนความหล่อต้องบอกว่าชั่วโมงนี้เนี่ยต่อออร่ามาแรงจริงนะทำไมหล่อขึ้นเขาไปทำอะไรมา

ก็เขินดีครับผม ไม่ค่อย แต่เรามองตัวเองหล่อไหมคะดูกระจกอะ
เอาจริงอันนี้ตอบแบบไม่คิดเลยเพราะว่าไม่ได้มองอย่างนั้น
ไม่ได้ถูกชงมาเรื่องหน้าตาตั้งแต่แรก
ก็เลยแบบความมั่นใจเราอาจจะไม่ได้เรื่องหน้าตาอะไรอย่างนี้

เฮ้ยอันนี้ถูกหน้าตาก็ส่วนหนึ่งนะคะ
พัฒนาการเรื่องฝีมือทางการแสดงก็อีกส่วนหนึ่ง
ถามขำแต่ว่าอยู่มาตอบสาระซะงั้น
ทั้งหล่อทั้งมีสาระเนี่ยอะไรจะเพอร์เฟคขนาดนี้คุณผู้ชม
เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอดูละครพร้อมกับซิงเกิ้ลใหม่ของเขานะคะ